คุณผู้ชมคลอดแล้วนะคะ มาตรา สี่สิบสี่ ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเนี่ย
ก็คือสามารถที่จะพักชำระหนี้ได้สามปี
ทันการพอดีจริงต้องชำระหนี้กันเมื่อวานนี้นะ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ
แต่ต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยตามที่กำหนดนะคะ
พอออกมาแบบนี้แล้วผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
เขาก็มีความคิดความเห็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะ

โดยทางด้านเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็มีการออกประกาศ
คำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชมาตรา สี่สิบสี่
เรื่องมาตรการในการบรรเทาผลกระทบต่อผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเนี่ยค่ะ
สาระสำคัญของคำสั่งนี้ก็คือให้ผู้ประกอบการพักชำระหนี้ สาม ปี
แต่ต้องเสียดอกเบี้ยตามที่กำหนด
ไม่เกินร้อยละห้าสิบเป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือนก็คือ สอง ปี
ส่วนข้อที่สามนะคะไม่มีการพิจารณาเรื่องการเปลี่ยนมือผู้ถือครองใบอนุญาต
เดี๋ยวฟังกันหน่อยค่ะ เมื่อมายื่นเรื่องกับทา
สำนักงานกสทชแล้วนะครับ สำนักงานกสทชจะพิจารณา นะครับ ก็คือทางสำนักงานจะเป็นผู้พิจารณาพักชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบกับผู้รับใบอนุญาตหรือไม่ เดี๋ยวเราจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งจะมีหนังสือแจ้งตอบ ส่วนทางด้านนายสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย

หลายฝ่ายเห็นด้วยกับมาตรการช่วยเหลือนี้
เพราะว่าการพักหนี้สามปีมันมีความหมายนะ

เพราะว่าจะเอาเงินที่ต้องจ่ายค่างวด
เอาไปพัฒนาพวกคอนเทนต์เนื้อหา
พัฒนาบุคลากรต่อไป
แล้วก็พอมีคำสั่งนี้ออกมาคุณผู้ชม
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเนี่ยก็แสดงความจำนงค่ะ ตบเท้าเข้าขอ